คุณโบ๊ทเป็นนักไตรกีฬาเคยไหว้ในแม่น้ำไหมครับ
พวกเจ้าพญาหรือ แม่น้ำลำคลองอะไรพวกนี้ทั่วไปเนี่ยฮะ
ต้องบอกว่ายังไม่มีโอกาสไหว้ในเจ้าพญาด้วยตัวเองนะครับ
เราจะไหว้ในสถานที่ที่เป็นเปิดอยู่แล้ว
ว่ายในทะเลว่ายเขื่อนศรีนครินทร์ว่ายไปอ้อมเกาะอะไรประมาณนี้ครับ
ว่ายน้ำเขื่อนว่ายน้ำทะเลไหว้อ้อมเกาะนี่ไหว้มาแล้ว

ความยากง่ายกับการไหว้สระมันต่างกันเยอะไหมครับคุณโบ๊ท
สิ่งที่แตกต่างผมมองว่าเป็นการจัดการความเสี่ยง
แล้วก็อุปสรรคที่มันต่างกันมากกว่าครับ
คือการว่ายน้ำในสระเนี่ยมันว่ายอยู่ในสถานที่ที่เราสามารถควบคุมได้
ไม่ว่าจะเป็นความใสสะอาดความสะอาดของน้ำ
ทัศนวิสัยการมองเห็นความลึกของสระ
ซึ่งปัจจัยพวกนี้มันทำให้เราผ่อนคลายเนาะ
ของความลึกเรื่องของกระแสน้ำซึ่งปัจจัยพวกนี้มันทำให้เรามีความเครียด
ทางด้านร่างกายและจิตใจก็จะต้องไปทำความคุ้นเคยกันพอสมควร
ให้เรารู้สึก มีความมั่นใจผ่อนคลายเหมือนอยู่ในสระนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะสามารถช่วยได้ อ๋อคือต้องไปไปพิสูจน์กับ
สภาพน้ำจริงที่เราจะไหว้เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยก่อน

ใช่ครับไม่งั้นเวลาลงไปมันจะอาจจะไม่เหมือนลงน้ำสระเนาะ
เพราะว่าด้วยปัจจัยที่ไม่เหมือนกันอาจจะมีความเครียดความเกร็งมันไม่ผ่อนคลาย
แล้วร่างกายมนุษย์เนี่ยยิ่งเครียดยิ่งเกร็งมันก็จะยิ่งจม
ทำงานได้ไม่เป็นไม่เต็มประสิทธิภาพครับ
คุณโบ๊ทอย่างไตรกีฬาที่คุณโบ๊ทไหว้อะเวลาไปไหว้ น้ำเขื่อนไหว้น้ำทะเล
เนี่ยอันนี้เราไหว้ตัวเปล่าเลยไหมฮะมีอุปกรณ์ safety
หรืออย่างมีทุ่นอะไรผูกตัวติดตัวอะไรอย่างนี้ไหม
แล้วก็ในกรณีที่เหนื่อยหรือว่า ไม่สามารถไหว้ได้หรือต้องการพักเนี่ย
ซึ่งผมว่าในในเคสของคุณเต้ก็น่าจะใช้ safety buoy เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้ว
ก็เหมือนที่คุณโตโน่เขาใช้ใช่ไหมฮะบุยที่เหมือนทุ่นสีส้มที่ลอยอยู่

ดูแล้วเป็นห่วงไหมฮะคุณคุณโบ๊ทเป็นห่วงด้านไหนอะไรยังไงไหมเรื่อง
มันต้องฟิตสภาพร่างกายต้องต้องพร้อมขนาดไหนในการไหว้แม่น้ำเนี่ย
ก็ ถ้า แนะนำได้นะครับอาจจะมีสองสามข้อที่ที่น่าจะเตรียมได้ครับ
ก็คือหนึ่งคือเรื่องร่างกายครับเราก็ต้องมีความฟิตก่อน
ความฟิตของเราก็คือเราต้องสามารถว่ายน้ำได้ระยะเวลาหนึ่ง
ไม่ใช่แค่พอข้ามฝั่งสองร้อยหรือสี่ร้อยเมตรหรือหนึ่งกิโลนะครับ
อาจจะต้องเตรียมความฟิตให้มากกว่าหนึ่งโลหรือสองโลหรือโลครึ่งนะครับ
ในกรณีที่ทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามแผนแล้วเราต้องว่ายนานขึ้น
ว่ายระยะทางที่ไกลขึ้นนะครับ ครับ อีกข้อหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของความเร็วเนาะ
ความเร็วที่ณวันที่เราไหว้เนี่ยเนื่องจากเราไม่รู้ว่าความเร็วของกระแสน้ำเนี่ย
ไม่ว่าจะตัดหกสิบองศาสามสิบองศาเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เราคาดหรือเปล่า
เราก็อาจจะต้องมีความเร็วณจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดมันจำเป็นต้องใช้
ก็อาจจะต้องดึงมันมาใช้เนาะเพื่อที่จะไปขึ้นที่ไอคอนสยามได้ทันเวลาครับ ยัง
อย่างที่คุณมงคลกิจบอกว่าจะไหว้จากกรมเจ้าท่าแล้วก็ตัดไปไปอีกฝั่งหนึ่ง
ก็ตามน้ำเนี่ยนะฮะไปที่ไอคอนสยามในระยะทางน่าจะประมาณหนึ่งกิโลเพราะฉะนั้นคุณมงคลกิจ
ควรจะต้องไปฟิตหรือว่าฝึกในการไหว้เนี่ยให้ได้ไกลกว่าหนึ่งกิโลอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับควรจะเผื่อเผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้อีกหน่อยครับ อันนี้
อันนี้ต้องไปฟิตที่ไหนครับคุณโบ๊ทสระว่ายน้ำทั่วไปหรือว่าควรจะไปสภาพน้ำแบบนั้นจริงๆเลย
มีบึงหลาย ๆ ที่นะครับในกรุงเทพที่สามารถไปฝึกซ้อมได้รอบหนึ่งก็ระยะ เจ็ดร้อย แปดร้อย เมตร ประมาณนี้ครับ
คือผมถึงต้องปรับเรื่องต้องไปลองน้ำจริงก่อนไงฮะ ก็ลองอันนี้ลองกำลังก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ลองน้ำจริง
เขาเรียกว่าคือรักษา step รักษา step ให้กำลังมันอยู่ตัวก่อน เพราะว่าเวลาว่ายจริงๆเนี่ย
มันก็ต้องมีเบรกถูกป่ะถ้าไม่มีเบรกคงไม่ไหวถูกป่ะฮะ นะฮะมัน
ต้องดูสภาพร่างกายตัวเองด้วย ที่ลองในสระมาล่าสุดคือได้
เท่าไหร่นะ ตอนนี้ ว่ายได้สามร้อยเมตร เหนื่อยน้อยลง สามร้อยเมตร เหนื่อยน้อยลง
เหนื่อยน้อยลง ไม่ไม่มันต้อง มันต้องมันต้องประมาณกิโลกว่า มันต้อง คุณโบ๊ทพอหรือยังสามร้อยเมตรเหนื่อยน้อยลง
ประมาณกิโลกว่า ก็พยายามจะเพิ่มอะเพราะถ้ามันไม่ทันก็อาจจะต้อง เหรอเนี่ยเหลือเหลืออีกกี่วันเองเนี่ย
เพิ่มรอบเย็น คุณโบ๊ทครับมีอะไรฝากทิ้งท้ายกันหน่อยไหมฮะเรื่องการ
ฟิตซ้อมร่างกายในช่วงเวลาที่จำกัดเหลือเกินของ
แต่หมายความว่าคือผมพอฟิตได้
เพราะว่าปกติผมเล่นเวทวันละสองชั่วโมงอยู่แล้ว อืม

ครับก็ถ้าอยากแนะนำเพิ่มเติม
ก็คงเป็นเรื่องของการวางแผนล่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางกรมเจ้าท่าหรือกรมอุทธกศาสตร์ทหารเรือเนี่ย

องค์ความรู้เรื่องเรื่องกระแสน้ำ

แล้วก็มีทีมงานช่วยเหลือในเรื่องของการนำทาง

ผมก็เชื่อว่าจะสามารถทำภารกิจนี้
ให้ประสบความสำเร็จนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี